มาต่อกันเรื่องของประมงไทยและอนาคตของอาหารทะเลที่จะส่งออกนะครับ
หลายฝ่ายก็เป็นห่วงกังวลกันอยู่ว่าเป็นอย่างไร
ยังไม่ทราบรายงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเตรียมจะยกเลิก
นำเข้าสินค้าประมงแปรรูปของไทย เพราะว่ามีขบวนการการค้ามนุษย์อยู่เนี่ยนะครับ
แล้วก็การค้ามนุษย์อย่างเต็มที่จริงๆ

เราก็ดำเนินการเพราะเขาไม่ได้สั่งห้าม
นะครับแต่ก็ใครเขาจะแบนเนี่ย
ยังไม่สั่งห้ามว่าเราจะจำหน่ายไม่ได้
แต่เวลานี้เราก็กำลังทำอยู่เต็มที่นะ
เรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของประมงผิดกฎหมาย
เรื่องอะไรพวกนี้นะครับกำลังดำเนินการอยู่
ซึ่งผมก็ต้องทำให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ

เพื่อจะชี้แจงให้ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง
การค้ามนุษย์ทำอะไรไปบ้างนะครับ
ดำเนินการอยู่แล้วนะ
เห็นหน้าพลเอกประวิทย์ก็ขอข้าม จากเรื่อง ประมงแต่ว่า ก็ต้อง
ไปเรื่องของกระแสการจัดตั้งพักการเมืองนิดหนึ่งได้ไหม?

จะไปจัดตั้งพักการเมืองกับคอสช.
ผลเอกประวิทย์ตอบว่ามีแต่ข่าวไม่เอาด้วย

และคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกมนตรี

บอกว่าอย่างนี้ไม่อยากจะเข้ามาอยู่เรื่องของการเมือง
ไม่มีใครมาชักชวนไม่มีใครพูดถึง

ตั้งพักการเมืองแน่นอนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็โดนซัดโดนเขียนข่าวมโนทุกวันเลย
แล้วก็นี่แหละครับก็มีอีกหลายคำตอบ

ในขณะที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้ความเห็นชอบนะครับ
พระราชกำหนดการประมงปี สองร้อยห้าสิบแปด ด้วยคะแนนเสียงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อหนึ่ง

โดยพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ชี้แจงนะครับ
กฎหมายการประมงในอดีตเนี่ยไม่สามารถขจัดประมงผิดกฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สำหรับกฎหมายฉบับนี้มีหลักการสำคัญ
เช่นควบคุมการใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำ นะใช้ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม
ควบคุมเรือประมง โดยการใช้เรือเพื่อขนถ่ายสัตว์น้ำต้องได้รับอนุญาต
รวมทั้งมีมาตรการตรวจสอบย้อนหลัง ย้อนกลับได้เพื่อให้สามารถจะตรวจสอบสินค้าได้
และยังให้อำนาจเจ้าหน้าที่ควบคุมหรือสั่งหยุดทำประมงเพื่อตรวจสอบ
หากสงสัยว่ามีการกระทำความผิดก็ไปสั่งหยุดได้เลย
และก็ยังคุ้มครองแรงงานทั้งในทะเลและโรงงานประมงอีกด้วยนะครับ
ซึ่งพลเอกชัดชัยยังเชื่อมั่นว่าพระราชกำหนดฉบับนี้
เพราะที่ผ่านมาได้ทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงาน

โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะประชุมเพื่อชี้แจงกับทุกภาคส่วนของผู้ทำประมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เป็นผู้ที่ต้องตามกฎกรอบกติกาใหม่
เพื่อนำไปสู่การปลดล็อกใบเหลืองนั่นเองนะครับ ช่วงนี้